พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุรถชนกันหน่อยนะคะที่จังหวัดระยองค่ะ
ถามคุณแบบนี้กันแล้วกันว่ารถชนจริงเนี่ยส่วนมากมันชนกันมากสุดเนี่ยคุณคิดว่ากี่คัน
ให้สิบคันเลยเต็มที่เลย นี่ก็หายนะละ สิบคันเหรอคะ
สามสิบหกคันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลระยอง
คำคำว่าอะไรที่เรียกว่ามากกว่าหายนะ มหาหายนะ ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันลองดูคลิปนี้ค่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นไปแล้วสามสิบหกคันสามสิบหกคันที่ว่ามีอะไรบ้าง
ดูจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีกระบะสีขาวคันหนึ่งวิ่งอยู่เลนที่สองขับมาเรื่อย
แล้วอยู่มีรถเก๋งมาจากไหนไม่รู้มาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายกระบะอย่างจังแล้วตัวเองก็กระเด็น
ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมถนนหน้าโรงพยาบาล สามสิบสี่ คันรวด ล้มระเนระนาดพังยับ
ส่วนที่เห็นรถหงายชี้ฟ้าเมื่อสักครู่นี้คือรถเก๋งที่เป็นคนพุ่งไปชนเขาคันแรกนั่นแหละค่ะ ก็คือรวมมอเตอร์ไซค์ที่ล้ม สามสิบสี่ คัน
ตัวรถกระบะและรถเก๋งนับรวมกันคือสามสิบหกคันนะคุณ เยอะจัง
ไปเจอคนขับรถเก่งก็คือนายสหรัฐรัตนวิจิตรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมา
พี่ชายคือนายนัทวัฒน์รัตนวิจิตอายุยี่สิบสามปี
เพราะดีมากนะคะสภาพรถยับเยินขนาดนั้น
สองพี่น้องไม่เป็นอะไรมากบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนรถกระบะสีขาวมีนายอธิพันธ์อิ่มหมื่นวัย
วัยห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับมีภรรยาคือนางสาว
สดศรีศรีสถานวัยสี่สิบสี่ปีนั่งมาด้วย

สอบถามเบื้องต้นก็บอกว่ารถทั้งสองคันเนี่ยขับมาทางเดียวกัน
พอถึงแยกโรงพยาบาลระยองค่ะกระบะ
ขับอยู่ด้านหน้าส่วนรถเก๋งเนี่ย
ขับฝ่าไฟแดงมา นั่นไงนั่นไง
ฝ่าไฟแดงมาแล้วก็ชนท้ายกระบะอย่างจัง
แล้วก็กระเด็นเสียหลักไปชนมอเตอร์ไซค์ได้รับความเสียหาย
สามสิบสี่คันรวดนี่นี่ป้าบเข้าไปนั่นนะคะ ชนกวาดเรียบเลยนะคะ
เบื้องต้นค่ะคนขับรถเก๋งสองพี่น้องโดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็มีการประสาน เจ้าของมอเตอร์ไซค์ทั้งสามสิบสี่คันนะคะ
นำหลักฐานมาแสดงเพื่อจะได้มาเรียกร้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะโอ้โหคุณดูสภาพถนน
กระจกกระเจิกคือกระจายระเนระนาดไปหมดเลยอะ เคลียร์เสร็จหรือยัง
อืมเสร็จแล้วคิดว่าเสร็จแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อคืน